ชวนทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชมนะคะไปขึ้นรถไฟกันค่ะ
โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะก็ได้เปิดเดินรถไฟโดยสารปรับอากาศรุ่นใหม่
เส้นทางแรกก็คือกรุงเทพเชียงใหม่และกรุงเทพหนองคาย
ซึ่งตอนนี้ตัวโดยสารถูกจองล่วงหน้าข้ามปีแล้วด้วยนะคะ
รถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งรุ่นใหม่ขบวนนี้เป็นรถโดยสารปรับอากาศรุ่นใหม่ค่ะ
ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทนำมาเปิดให้บริการตั้งแต่เมื่อวานนี้
เส้นทางแรกก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ ภายในห้องโดยสารก็มีความพิเศษนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีครั้งแรกนะคะที่มีในตู้ขบวนรถไฟไทย
ซึ่งสามารถที่จะให้บริการข้อมูลแบบเดียวกันกับเครื่องบินเลยค่ะ
ทั้งเรื่องของการแสดงผลความเร็วของรถ อุณหภูมิภายในห้อง
รวมถึงสามารถที่จะเลือกสั่งอาหารจากตู้เสบียงได้โดยตรงนะคะ
ด้วยบริการอาหารแบบใหม่ค่ะ
ผมมั่นใจนะครับเพราะว่าจากยอดการจองตัวณวันนี้นะครับ
เราเต็มอีกไปค่อนข้างจะ นานพอสมควรทีเดียวนะครับ
ก็อาจจะต้องขออภัยผู้โดยสารในเบื้องต้น
สำหรับในเรื่องของการจองตัวอาจจะลำบากนิดนึง
แต่ว่าเราก็จะพยายามนะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางให้มากที่สุด
ส่วนรถทั้งหมดเนี่ยเมื่อบรรจุอยู่ในเส้นทางสี่เส้นทาง
ไปกลับวันละหนึ่งเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีรถ
ก็เรียกว่ารถรถโชว์ซึ่งรถชุดนี้
จะเอาวิ่งในทุกภูมิภาคเพื่อสร้างการรับรู้
แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ผมเชื่อนะครับว่า
ถ้ารถเราได้รับความนิยมจากผู้โดยสารจากผู้เดินทาง
เราก็จะพิจารณาเร่งจัดหาเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานคุณภาพในการให้บริการต่อไป
นี่แหละค่ะเป็นการยกระดับมาตรฐานรถไฟไทยนะคะ
ทีนี้มาดูเส้นทางที่เปิดให้บริการเดินรถโดยสารรุ่นใหม่ค่ะ
เส้นทางคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเปิดให้บริการ สอง เส้นทางก่อน
ก็คืออุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ
อีกเส้นทางหนึ่งที่เปิดให้บริการก็คืออีสานวัฒนาค่ะ
กรุงเทพอุบลรัชธานีแล้วก็กรุงเทพ
ส่วนอีกสองเส้นทางนะคะก็คืออีสานมะคา

และอีกหนึ่งเส้นทางคือทักษิณรัฐกรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพ
เปิดให้บริการ สอง ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ

คุณผู้ชมที่จะไปใช้บริการต้องคำนวณดีนะครับ
รถโดยสารรุ่นใหม่ทั้งสี่เส้นทางประกอบไปด้วย
เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพครับ
รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สอง
เตียงด้านบนนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
เตียงด้านล่าง แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท

เตียงด้านบน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท
ด้านล่างก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทครับ
สำหรับเส้นทางกรุงเทพหนองคายกรุงเทพครับ

เตียงบน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาท
เตียงล่างแปดร้อยสามสิบแปดบาท

เตียงล่าง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทครับ
อัตราค่าโดยสารรถไฟเส้นทางกรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพนั้นนะคะ

ที่หนึ่งเตียงบน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เตียงล่าง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
ส่วนเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพ

ที่สองเตียงบนแปดร้อยห้าสิบห้าบาท
เตียงล่างเก้าร้อยสี่สิบห้าบาท

ที่หนึ่งเตียงบน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท
และเตียงล่าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะ

ก็มีรถพ่วงเป็นรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่หนึ่ง

ก็ยังมีรถสำหรับผู้พิการหนึ่งคัน
รถโบกี้ขายอาหาร
ปรับอากาศแล้วก็รถกำลังไฟฟ้านะคะ
ที่สามารถทำให้ขบวนรถไฟขบวนนี้
เป็นขบวนรถที่จะช่วยลดปัญหามลภาวะทางอากาศได้ด้วยค่ะ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกก็
มีความสำคัญเหมือนกันนะคะซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะ
เป็นห้องน้ำระบบศูนยากาศค่ะมีระบบ
สะเทือนแบบรถไฟความเร็วสูง นอกจากนี้ก็
ยังมีทีวีเพื่อแจ้งเตือนปลั๊กไฟ
คอยให้บริการทุกที่นอนเลยนะคะเพราะว่าบางคน
บอกว่าปลั๊กไฟนี่ก็ถือว่าจำเป็นเหมือนกันนะ แล้วยังมีจอส่วนครับ
ตัวสำหรับผู้โดยสารชั้นหนึ่งกล้องวงจรปิดควบคุมความปลอดภัยและ
มีรถสำหรับคนพิการด้วยนะคะ ได้เห็นแบบนี้แล้วค่ะ โอ้โห ตั๋ว
โดยสารเนี่ยถูกจองเต็มแล้วนะคะถึงปีหน้าเลยแต่ ยังไงก็สามารถใช่ครับ
โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลได้นะคะ ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ค่ะ สายด่วน
หนึ่งหกเก้าศูนย์ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ ครับแล้ว
ก็ได้มีการเริ่มเดินรถไฟเที่ยวปฐมเริกไปเมื่อวาน
นี้จากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่มีการนำผู้
โดยสารกลุ่มแรกรวมทั้งสื่อมวลชนบางส่วน

ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง ค่ะเห็นหลายคนโพสต์

คุณผู้ชมก็ไปใช้บริการกันได้นะครับช่วงนี้